คุณผู้ชมมันมีคำไหนที่รุนแรง หรือให้มากกว่าคำว่าโหดเหี้ยม
เด็กอายุสิบหกอะค่ะขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับถึงบ้าน
คือมาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะเจอคู่อริที่ดักรออยู่แล้วว่า
ขี่ประกบมาแล้วเอาปืนเจาะหัวแล้วยิงรัวไปสี่นัด
ที่บอกว่าโหดเยี่ยมคือแม่ของคนตายเนี่ย
เขาวิ่งออกมาแล้วยกมือไหว้คู่อริบอกว่าอย่ายิง
คือจังหวะที่ปืนเจาะหัวลูกเขาเขาบอกอย่ายิงอย่ายิง
มันยิงนะคะแล้วตายต่อหน้าแม่เขาเลยอะค่ะ
สุดท้ายยื้อไว้ไม่ไหวจริงเขาเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงยี่สิบหกนาที

วิทยุมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินได้รับแจ้งเหตุ
รีบลงพื้นที่มาทันทีเลยนะคะ
มาพร้อมหน่วยกู้ชีพอาสาสมัครมาในซอยรามคำแหงห้าสิบแปดทับสามอะค่ะ
ในที่เกิดเหตุก็พบร่างของเยาวชนวัยสิบหกปี
เป็นนักศึกษาวิชาเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งชั้นปีที่สองนะคะ
ถูกปืนยิงเข้าไปสามนัดที่หน้าอกข้างซ้ายหนึ่ง

เบื้องต้นยื้อทุกวิถีทางแล้ว
ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนบ่ายสองโมงยี่สิบเอ็ดนาที
นาทีก่อนที่น้องจะถูกยิงนะคะเห็นน้องขี่เนี่ยนี่นี่
น้องขี่รถจะกลับบ้านแล้วเห็นคู่อริไหมคะดู
คือมันขี่ไล่ประกบแล้วยิงอย่างนี้เลยแล้วเนี่ย
วิ่งไปจะซ้ำจนแม่วิ่งมาขอร้องเพราะนั่นคือหน้าบ้านน้องแล้วอะค่ะ

คือ โอ้โห อุกอาจมากแล้วบ่ายสองดูดูจากภาพก็ได้ค่ะ
พระอาทิตย์ยังจ้าอยู่กลางหัวเลยมั้งคะ
เนี่ย คือยิงระยะเผาขนแบบนี้เลยนะคะคนร้ายมากันสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์เอ็มแม็กซสีดำใส่ชุดสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน
ไม่แน่ใจว่าคล้ายชุดหมีหรือเปล่าสวมหมวกกันน็อกมาเต็มใบทั้งคู่นะคะ
จ่อยิงจริงแล้วเนี่ยถ้าฟังดีจะได้ยินเสียงแม่ของผู้ตายร้องด้วยค่ะ
นี่ค่ะ คือแม่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะคะ
มีกล้องอีกตัวหนึ่งอยู่ที่กลางซอยค่ะเป็นนาทีรถผู้ตายกำลังขี่ผ่านกำลังจะกลับบ้าน

เขาอาจจะไม่รู้ตัวนี่นี่คนก่อเหตุขี่ตามมาแบบนี้เห็นไหมคะ
แล้วพอก่อเหตุเสร็จเนี่ยคนร้ายก็ขี่รถกลับออกไปทางปากซอยค่ะ
นี่สภาพชุดเป็นแบบนี้เลยสวมหมวกกระน็อกมาเต็มใบ
คือตั้งใจมาก่อเหตุแหละทั้งดักรอทั้งแต่งตัว
ถัดจากตัวนี้ก็มีกล้องบริเวณปากซอยนะคะที่สามารถจับภาพวัยรุ่นที่ก่อเหตุสองคน
ขี่รถออกไปที่ปากซอยซึ่งจากภาพกล้องวงจรปิดคือมันเอาจริงจริงถ้ารู้จักกันก็คงดูออกอะนะคะ
ว่าคือใครถึงแม้จะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบแต่ว่ารูปภัณฑ์สันธารก็คือเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ
เราส่งคุณเลิฟระวีการลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
รอยกระสุนปืนนี่ยังเป็นรอยอยู่ที่กำแพงบ้านอยู่เลยค่ะ
นี่ตำรวจแล้วก็เพื่อนบ้านคนเห็นเหตุการณ์ตำรวจเขาต้องมากั้นพื้นที่เอาไว้นะคะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ต้องมาตรวจสอบแล้วก็เก็บเรื่องของพยานหลักฐาน
ไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า

แม่ผู้ตายยกมือไหว้บอกยาอย่ายิงอย่ายิง

ลักษณะคนก่อเหตุเนี่ยเขาบอกรูปร่างสูงใหญ่
แล้วก็ไม่ได้ดูมีท่าทีเร่งรีบอะไรที่จะหลบหนีขึ้นรถเลย

จังหวะจะเข้าบ้านมั้งเห็นก็ยังกำลังยืนอยู่หน้าประตูบ้านอย่างเงี้ยแม่เขาคงนั่งเย็บผ้าอยู่ยังยังไม่ทันได้เปิดประตูมั้งมันก็เขาว่ามันก็ยิงเลยอะ
มันก็ ใส่หมวกกันน็อกนะข่าวเขาว่านะใส่หมวกกันน็อกแล้วมันก็ ขับรถออกไปอย่างลอยนวล
นัดแรกได้ยินเสียงผมจะเข้าบ้านได้ยินเสียงหนึ่งนัด ผมก็วิ่งออกมาดูแล้วก็มี เจาะยิงอีกสองนัดครับ
แม่ของน้องที่เสียชีวิตก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าลูกจะต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้
แม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่ก่อนหน้านี้อะ
ลูกแม่เคยถูกกลุ่มวัยรุ่นคู่อริฟันมือจนบาดเจ็บเอ็นขาดเย็บเกือบสามสิบเข็มมาแล้วตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคมอะค่ะ

ฝั่งคู่กรณีก็ไกล่เกลี่ยยอมชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินสี่หมื่นบาทให้
แม่ก็รับเงินมาสามหมื่นแล้วอีกหนึ่งหมื่นบาทคู่กรณีบอกจะขอผ่อนชำระแต่หลังจากนั้นเนี่ยลูกชายบอกว่าถูกคู่กรณีข่มขู่มาโดยตลอดเลยบอกจะเอาเงินคืนจะไม่ยอมจบเรื่องนี้ลองฟังคุณแม่เล่านะคะ
คนร้ายมาสองคนอะแล้วแล้วคนอีกคนยิงอะเขาลงมาด้วยและอีกคนอีกคนที่คนขับอะเขาก็กลับรถรอและอีกคนยิงอะมันลงมามันจะซ้ำด้วย
แล้วแม่แม่ก็ลงมาแม่ก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วอย่ายิงลูกแม่อย่ายิงลูกแม่แม่ก็ร้องตะโกน เขาบอกว่า
กูไม่จบ ตัวตัวกับกูนู่นนี่นั่นได้ ลูกชายพอบอกลูกชายบอกว่าได้เสร็จ ลูกชายก็จะเอาไอ้หูฟังออกฝากเพื่อนเขาฟันเลย เขาเตรียมการมาเรียบร้อย
เขานัดเพื่อนเขานัดลูกชายเราไปแล้วเขาเตรียมการเรียบร้อย ลูก อ่าที่โดนฟัน ใช่โดนโดนฟันได้เตรียมการอันนี้ก็แน่นอนน่าใช่ค่ะเพราะว่าไม่มีใครลูกชายไม่ได้มีไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยเรื่องสถาบันก็ไม่มีไม่เลยพยายามปลุกให้น้องตื่นอย่างเดียวแต่ว่าน้องไม่น้องไม่ตอบสนองอะไรตั้งแต่ตั้งแต่ที่ ใจากเหตุการณ์นี้ แม่เชื่อว่ามีการเตรียมการไว้ไหมครับ ล้มแล้ว ช่ตั้งแต่ล้มลงไปแล้ว
จิตรานะคะอายุ เพื่อนของผู้ตายก็ให้ข้อมูลนะคะว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยมีการเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลหลังก่อเหตุด้วย พอยิงน้องเสร็จแล้วเนี่ยไปโพสต์สตอรี่ค่ะนี่บอกถ้ามึงไม่เข้าใจกูจะใบ้ให้อีกศพอืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงอะไรนะคะ มีการแชทมาข่มขู่ถามพิกัดบ้านพักด้วยถามบอกอยู่ซอยรามคำแหงใช่ไหม เพื่อนคนตายก็เลยนี่เห็นไหมไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้จักหรอกครับครับพี่พี่คือใครหรออยากรู้ปะล่ะเดี๋ยวได้เจอแน่ อืม
โอ้โห มีอีกยังมีอีกนะยังพูดอีกนะบอกว่า นี่ เดี๋ยวเจอก็รู้ว่าใช่หรือเปล่าฝั่งที่เป็นเพื่อนคนตายบอกต้องการอะไรกูไปทำอะไรให้มึงเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่ากูไปกระทืบมึงเหรอผิดคนหรือเปล่า
ชื่อไลน์พี่ ก็คลั่งเกินอะเพิ่งได้รุ่นเหรอคะ ไม่อยากยุ่งกับผู้หญิงนะฝั่งคนก่อเหตุแล้วบอกแล้วมารู้บ้านรู้ชื่อได้ไงอะบอกไม่อยากยุ่งรู้หมดอย่างนี้ก็น่าจะเคยมาใช่เปล่าฝั่งคนก่อเหตุก็ตอบว่าลองไปถามเพื่อนดูนะว่าวันที่กูเดินเข้าไปในโรงเรียนกูคุยกับอาจารย์ว่ายังไง ฝั่งนี้ก็ตอบว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับจุดจุดจุดบอกหน่อยดิ มัน
ไม่ได้เป็นคนไปกระทืบมึงนะปั่นปะเนี่ย ฝั่งคนก่อเหตุทิ้งท้ายว่าเหมารวมปากดีมากระวังพี่ตัวเองตายฟรีนะน้อง นี่ค่ะ ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะแกะรอยนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ